ของกินยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะพาไปกินกันต่อเลยลงใต้กันไปหน่อย
ไปดูการแปรรูปปลาดุก
ภาคใต้เนี่ยเขามีปลาร้านะ

เขาเรียกว่า น้ำอะไร ถูกต้อง
คือปลาร้านี่แหละแต่ว่านำปลาดุกเนี่ยมาทำเป็นปลาร้า
เขาเรียกว่าปลาดุกร้า
แต่มันไม่ได้เป็นน้ำนะมาเป็นตัวเลย
ตัวเป็นต่อนไหม ใช่มันไม่เป็นต่อนเป็นตัวเต็มนี่แหละค่ะ
นี่แหละเป็นปลาดุกร้าสมุนไพรสูตรเงาะปลาซาไก่
ลุงนี่ของดีของเด็ดจริงคุณ
นี่คือกลุ่มแปรรูปปลาร้าปลาดุกร้าสมุนไพรเงาะป่าสาไก่
ตั้งอยู่ที่บ้านชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงค่ะ
นางเพียงเพลคงแสงอายุห้าสิบปีประธานกลุ่มเล่าให้ฟัง
บอกว่าเดิมแล้วมีอาชีพเป็นช่างเสริมสวยค่ะ
แต่ว่ามีแนวความคิดที่อยากจะสร้างงานให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่
ก็ได้มีการรวบรวมกลุ่มผู้สูงอายุเมื่อกลางปีที่แล้วประมาณยี่สิบคน
แปรรูปปลาดุกร้าสมุนไพรเงาะป่าซาไก่ขึ้นมา ครับ
โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีนครินทร์ได้ส่งตัวแทนกลุ่ม
เข้ารับการฝึกอบรมการผลิตปลาดุกร้า
พร้อมทั้งมีการสนับสนุนงบประมาณ
จัดสร้างโรงตากอาคารแล้วก็จัดซื้อเครื่องซีนถุง
ต่อยอดการประกอบกิจการไปในตัวนะคะ

การแปรรูปปลาดุกร้าสมุนไพรของกลุ่มแม่บ้านชุมพลเนี่ยนะ

โดยรับซื้อปลามาจากสมาชิกในหมู่บ้าน
เพื่อที่จะให้คนในหมู่บ้านมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นนะคะ

แต่ว่าก็ทำได้ไม่มากเท่าที่ควร
เพราะว่าโรงต่างเขามีจำนวนจำกัด
ในแต่ละเดือนก็สามารถขายปลาดุกร้าได้กว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ
กำไรอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็นำรายได้เข้ากลุ่มด้วยค่ะ

ถ้าเกิดกินกับข้าวสวย ร้อนๆอย่าง นี้ หรือ ที่

ลักษณะคือเขาจะคล้ายกับปลาเค็ม
เอาไปยังไงคะทอดย่าง
ใช่ค่ะเอาไปย่างเอาไปทอดได้หมด
ตามที่เราต้องการนี่แหละแล้วมันก็จะหอมแบบ
เออดิฉันเคยทานบอกตรง
อร่อยแล้วกันลองไปทานดูนะครับของดี
เค็มกลมไหมที่ฉันเดาว่าเป็นอย่างนั้น
แล้วก็มีสมุนไพรด้วยนะคะอร่อยมากค่ะ

ปลาร้าทรงเครื่องไหม ประมาณนั้นใช่ค่ะถูกต้องแล้วเออ อารมณ์คล้ายๆ
และที่สำคัญเขาบอกว่ามันอร่อยมีประโยชน์จากสมุนไพร
เพราะว่าเป็นสูตรเฉพาะของเงาะป่าสาไก่
มีสรรพคุณบำรุงร่างกายถือว่าเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกของประเทศไทยด้วยค่ะ
เรื่องของปลาร้าเนี่ยนะก็มีในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
แต่จะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของสูตรแล้วก็รสชาตินั่นเอง
ใช่ใช้ปลาชนิดไหนนะสูตรเป็นอย่างไร